มวยคู่ที่สอง อาจารย์อาวุธสุขมี ธนดลอยู่เบิกอนันต์เมฆสวรรค์มีความเห็นเหมือนกันครับ
ให้ฝ่ายแดงยอดขุนทัพ ห้าสิบ คะแนน และฝ่ายน้ำเงินโควี่ สี่สิบเจ็ด คะแนนครับ
โอ้โหส่วนคู่ต่อไปคู่ที่สามของการถ่ายทอดสดนี่ในเวทีนี่คือฮาเลยนะครับ
น้องโรดมาแล้วนางฟ้าประจำเวที เออ ขวัญใจ เวทีมวยไทยรัฐเลยครับ
เอาเดี๋ยวดูครับคู่นี้กระเทยเข่าโหดปะทะกับจอมเตะเมืองดอกบัวเจอติดตามวิทยา
ฝ่ายแดงสวยสั่งตายขวัญใจมหาชน
เข่าในปล้ำหนักแล้วคุณจะรักถ้าได้ลอง น้องโรส บ้านเจริญสุข
และฝ่ายน้ำเงินนักรบจากที่ลาบสูงเก๋าเหลี่ยมอันตราย
ลายครบเครื่อง แสนชัยน้อย นิติพัฒนายความ
ประวัติของมวยคู่ที่สามการถ่ายทอดสดครับมุมแดงนี่

ฝ่ายแดงน้องรถบ้านเจริญศุกร์

อายุสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา

ชนะสี่สิบสามแพ้แปดเสมอหนึ่ง

สุริยันเล็กอบตกัมภีร์ที่เวทีมวยไทยรัฐ อ่า
ส่วนด้านฝ่ายน้ำเงินแสนชัยน้อยหรือแม็ก

ชื่อนายธนากรวงพรมอายุสิบเจ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี

ชนะ สี่สิบเก้า แพ้ สิบสอง ครั้ง

กรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ
ร้อยตำรวจเอกสัญญารัฐนาภัยวงศ์ครับ
น้องรถนี่ก่อนหน้านี้ชนะมาสิบสองไฟล์ติดนะครับ

วันนั้นแหมเจอของหนักของแรงนะครับ
ขณะที่แสนชัยน้อยหรือว่าแม็กซ์เดิมนะครับ
เจ้าตัวก็ชนะมาเก้าไฟล์ติดแล้ว

วันนี้มาเจอกันนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์
ว่ากันว่าพิกัดถนัดของน้องรถบ้านเจริญสุข
เป็นน้ำหนักของน้องรถนะครับ

พิกัดก็ร้อยสิบสามข้างหลัง

น้ำหนักนี่พิกัดถนัดของน้องโรสก็จริงนะครับ

แต่รูปร่างฝ่ายน้ำเงินก็ไม่ได้เสียเปรียบนะครับ

ให้ลอยกว่าฝ่ายแดง อ่า
มุมแดงนะครับมีผู้ใหญ่ออสสาธิตบุญช่วยนะครับ
แห่งบ้านเจริญสุขขึ้นมาถอดมงคลให้กับน้องรถนะครับ

ก็ขึ้นมาถอดมงคลให้กับแสนชัยน้อยครับ

แว่วมาว่ามีข่าวว่าจะกลับมาอยู่กับเสี่ยทิมเหมือนเดิมนะครับอะเดี๋ยวดู ครับมวยคู่นี้ ครับ อ่า นี่มาอยู่มาอยู่แล้วครับกลับ มาอยู่สองพี่น้องนะศิษย์ สองพี่น้องซ้อมอยู่ที่กรุงเทพ ไม่ได้ซ้อมอยู่ที่อุบลแล้วครับ อ่า อะไม่เคยเจอกันมา

เข่าโหดกุหลาบอาบยาพิษปะทะจอมเตะเมืองดอกบัวติดตามยกแรกครับ ไปเวทีท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าปาก
คู่นะครับแพ้มาคนละไฟเท่านั้นเองถือว่า สถิติการชกนั้นถือว่าดูดีกางเกงสีแดงนี่สะดุดไปหน่อยไฟที่แล้วสุริยันเล็กเท่านั้นเอง มาดูอีตุ้มสองครับมองยังไงก็สวย
ดูว่าได้เปรียบแต่รูปร่างไม่ได้นะครับ

สุดท้ายเยื่นกับสุริยันเล็กนี่
โอ้โหใส่กันไฟแลบเลยนะครับ

แต่ว่าดูความเก๋าเกม

กระดูกการผ่านมวยชกมาโชคโชนนะครับ

แล้วยืนใกล้ยืนคุมขู่จังหวะแบบนี้เลยครับ
น้องโรสออกยังไง

ป้ออยู่ใกล้ๆแบบเนี้ย

ร้อยตำรวจเอกสัญญาให้ให้คะแนนสามคน
มีอาวุธธนดลแล้วก็อำนาจสายฉลาด

น่าจับตาเลยนะครับไฟนี้

มวยนี่มันต้องเนี่ยครับโอ้ฮุกซ้ายนี่ลำตัวตลอดนะครับ
แสนชัยน้อย ชื่อดีด้วยนะ อาวุธหลากหลายนะ เออ แสนชัยน้อย
ที่แสนชัยที่ผ่านมานั้นเป็นมวยฝีมือทั้งนั้นเลยนะ
โยกกันไปขยับกันมาใกล้ๆครับ แสนชัยน้อย
แม่นี่ขนาดเคลียร์กันไปเคลียร์กันมานี่แฟนมวยนี่เจียวจ้าวเลย
โอ้โหโดนขวาเข้าไปอีกแล้ววันนี้มีหมัดมาด้วยนะแสนชัยน้อย
มาเยอะเลยนะอาวุธวันนี้ น้องโรสว่ายังไงรอจังหวะอยู่ ถึงตรงนี้แล้วก็หนักใจแทนน้องตุ้มนะครับ
น้องรถน้องรถ เนี่ยถีบซ้ายยันเข้าไปไม่ให้เข้าใกล้เลยอะ
จะวางแข้งขวาก็ยังกาดระยะไม่ถูกเลย
แข่งขวานี่ชอบเตะหนักยังใช้การไม่ได้นะครับ
พูดปุ๊บมาเกี่ยวสวยเลยลูกนี้
แพ้ชนะต้องไปเบียดกันยกไปปลายนะครับ โดยเฉพาะฮุกซ้ายหน้า แม่พอเกี่ยวล่าง
แสนชัยน้อยนี่ทะลึ่งเข้าหาเลยพี่ป่าดูอาวุธหลากหลายกว่านะ
ไม่ต้องห่างเลยยืนใกล้ๆเลย เออยืนแบบนี้น่ารักมากเลยแสนชัยน้อยคุมจังหวะเอาไว้หมด
ครับ มวยของเราครับน้องโรสขวัญใจของชาวเวทีมวยไทยรัฐนะครับ

เล่นอาวุธหนักๆครับโดโดนทางด้านแสนชัยน้อยนี่ต่อยหมัดซ้ายขวาเต็มหน้าเลยครับ

ครับนี่ครับมีคุณศักดารัตนสุบันครับ

ครับมานั่งชมมวยถึงเวทีครับ
เอายกที่สองนะครับเริ่มแล้วนะครับ
ช่วงนี้ก็ขอบพระคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวด้วยครับ

คู่ที่สามรองคู่เอกยกที่สองแม่ยกแรก
กางเกงสีน้ำเงินนี่ป้อวงนอกออกไป

แสนชัยน้อยนี่มีขู่ด้วยนะครับ

แสนชัยน้อยนิธิพัฒนายความ
เกงสีแดงน้องโรสบ้านเจริญสุขได้น้ำหนักครับแต่เสียเปรียบรูปร่างนิดนึงพี่บะ แม่ถ้ามาอยู่ในแนวแซ่จ้องเนี่ยนะเห็นทีจะลำบากนะครับ น้องโรสต้องติด ต้องนำนะครับ เหนื่อยอะดิ ต้องเปิด เกม

ไปเรื่อยนะครับ

แข้งซ้ายเตะหลุดจัวลม
เจอโดยเฉพาะฮุกซ้ายหน้าของทางด้าน
แสนชัยน้อยนี่ใช้การได้ดีนะครับ
แล้วแสนชัยน้อยสองแข้งด้วยพี่ป่า

ต้องขยับ นี่ครับแข้งขวาเตะ

ไปสบายไปเรื่อยนะครับ

แสนชัยน้อย แล้วกองเชียร์น้องโรสเยอะด้วย

พอแทงมาก็แทงคืนแล้วครับ

นี่โดนขวาเข้าไปสองทีติดเลย

แสนชัยน้อยพี่ ปาก ต้อง เปิดเกมนะครับ
ฮุกซ้ายหน้านี่ใช้การได้ดีเหลือเกินนะแสนชัยน้อย
แม่ถ้าเปลี่ยนเป็นฮุกซ้ายลำตัวถ้าขึ้นบนเข้ามานี่

ถือว่าแข้งและแข้งขวาเตะเริ่มครับเริ่มเตะ
เกี่ยวล่างตลอดนะครับแสนชัยน้อย
ให้หันล่างแล้วตอนนี้จิ้มล่างแล้ว
ชี้กันไปชี้กันมาวงในไล่แขนครับ
ไล่แขน ตีหน้าขาแสนชัยน้อยตีหน้าขา

เริ่มเข้มข้นครับต้องค่อยเบียดค่อยเดินแล้วน้องโรส
มาชกที่นี่ไว้สองไฟล์นะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
เริ่มเจ็บแล้วน้องรถว่าไง

หันล่างตลอดเลยเนี่ยน้องโรสยังหาจังหวะเข้าไม่เจอ

นานออกทีก็ออกแล้วได้ด้วยหมดยกที่สองเข้มข้นแน่นอน
ภาพช้ายกที่สองนะครับฝ่ายแสนชัยน้อยหวดแข้งขวา
โดนน้องโรสต่อยขวาสวน แสนชัยน้อยเป็นฝ่ายขยับเข้าหา
เตะขาเจาะยางน้องรถนี่โดนถึงสะดุ้งเลยนะ
ครับ ครับขาซ้าย เริ่มมีรอยไหม้มาแล้วครับ

ให้ผู้ชนะน็อกแล้วก็หนึ่งหมื่นบาทให้จราเข้ฟาดหางนะครับ
จากกาวซิเมนนักมวยได้ยินแล้วทราบแล้วเปลี่ยนครับ
ใครว่าง เช็คช่วงล่างน้องรถหน่อยครับ
ยกสามตามต่อ ยกที่สามนะครับแม่สองยก
โดนหันล่างโดนเจาะยางเข้าไปเยอะครับแล้วยัง

แสนชัยน้อยนิติพัฒนายความนี่
ยืนป้ออยู่แบบนี้ครับไม่ถอยไม่เดินครับ
ยิงใกล้แบบนี้แล้วเลือกออกเลย
ถีบซ้ายยันมีตัดลำตัวมีแข้งขวาวางนี่ครบเครื่องเลย
เนี่ยดูชกแบบชกแบบง่ายเลยนะพี่ป่า
ผ่านมาถึงตรงนี้สองยกนี่ตลาดหุ้นวุ่นวายนะครับ

ยังต้องอีกยาวยังต้องดูอีกไกลนะครับ

ต้องเปิดเกมให้เร็วพี่ป่าน้องโรสกางเกงสีแดงนี่ต้องเปิดให้เร็ว ปุยออสสั่งเดินแล้วอย่านิ่งอย่ารออย่าเฉย ต้องเบียดเข้าไปครับแม่
เจ้าน้องตุ้มสองสะเทือนเหมือนกันนะครับ วงใน ตีไม่ได้ จังหวะการออกอาวุธลีลา
ทรงมวยนี่ครบเครื่องกว่านะครับแสนชัยน้อย

มีเลือดกำดาวเล็กน้อยแม่ยังเข้าไม่ติดเลยวันนี้
ขยับเดินแข้งขวายังใช้การไม่ได้นะครับ
ความตั้งใจนี่สูงนะน้องโรดพี่ป่า

พยายามงัดศอกแข้งขวาเตะ

ถ้ายุบเนี่ยนิดเดียวแล้วก็ยุ่งเหมือนกันนะพี่ป่า

กองเชียร์นี่ดังด้วยครับน้องรถบ้านเจริญสุข

ซ้ายคอยยับ ซ้ายคอยถีบ

แข้งซ้ายเตะอ้าวยุบหรือเปล่า
มาแล้วเริ่มหลังขึ้นมาครับ

เลือกออกด้วยนะครับสำหรับทางแสนชัยน้อย

ออกเนื้อเนื้อเลยเนี่ย ดู หันล่างขึ้นบนมีแยบ สลับถีบ ยัน ออก ครบเลยโอ้ยเหนื่อยจุกจิกกับพี่บา อาวุธจุกจิกมากเลยนะ หนึ่ง สองก็ตัดล่าง แม่ซ้ายยัดแม่น โอ้ชกยากครับแล้วลำบากด้วย แล้ว สายตาแกดู
ตลอดนะครับแสนชัยน้อยเอายังไง มองล่างขึ้นบนมองบนขึ้นล่างดู
สลับ เดี๋ยวหันล่างอีกอะ หมัดขวา ขยับเดินเจอหมัดวงในปั้มจับเค้นเน้นเด้งด้วยเข่าขวา ปั้มในตีไม่ได้ตีได้ไหมตีไม่ได้ พอตีไม่ได้น้ำเงินนี่สบายเลยขยับ มาช้าไม่ได้นะครับ ความ

เจริญสุข หมัดเท้าเข่าศอกนี่แม่ยังหาจังหวะโต้แข้งขวาเนียนๆไม่ได้เลยแสนชัยน้อยนี่ไม่ปะทะด้วยนะครับออกอาวุธจุกจิกเลย ต้องเร่งออกแข้งขวาให้ได้เนี่ย โดนซ้ายหน้ายับตลอดนะครับ โดนลำตัวสลับใบหน้ามีศอกดัก มีเข่าแข้งนี่ครบเลยน้องโรสวันนี้ ไอ้ที่สำคัญความนิ่งของทางด้านแสนชัยน้อยเนี่ยแกนิ่งไม่ตกใจนะครับ สายตาคอยดูตอนนี้น้องน้องรถต้องต้องรีบต้องไวต้องเปิด
วงใน ล็อกโอ้โหสวยเลยลูกนี้

เอาล็อกมาลูดมาตีด้วยเข่าขวา
ถ้าล็อกเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องเลยนะ

ซ้ายตีด้วยขวายัดไส้ ว่ายังไง เอาแสนชัย ชุดใหญ่

เริ่ม เครื่องร้อนเต็มที่แล้วโอ้โห
บวกเลยโอ้โหจิตหัวใจน้องรถนี่ได้เลย

แข้งขวาเตะ แข้งซ้ายสาด

คอยดักวงในตีด้วยเขา
ขวาเอาว่ายังไงอะไรเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้

เสียงเชียร์ดังแล้วอ้าวล็อกได้แล้ว
ต้องทำต้องทำให้ต่อเนื่องด้วยนะ
ตีไปเรื่อยขยันไปเรื่อยครับในช่วงปลายยก

สี่แสนชัยน้อยนี่ยังไม่ตกใจ

ตีผิดตีถูกประกบในได้นี่

เตะขยับซ้ายเตะเอาไม่โต้ไม่โต้ไม่โต้ไม่ได้เกี่ยวล่าง

วาตีน้องรถสุดยอดครับเยี่ยมยอดมาแล้วอะไรเกิดขึ้น
แม่ยกนี้ออกมาสามยกทำ ดียกนี้มารับเยอะเลยครับโอ้โ ห
เฮฮาเลยรับเลยนะครับชุดใหญ่เลยนะครับแสนชัยน้อย
แสนชัยน้อยยกนี้ตั้งรับเยอะไปนิดนึง
รับ รับเยอะแข้งขวาเข่าในใครจะเชื่อว่าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับมวยคู่นี้ ขี้เหนียวอาวุธไปหน่อยยกนี้
ใกล้จบใกล้หมดยกนะครับล็อกแล้วก็ตีแข็งแกร่งแข็งแรงหัวใจหินนี่คือกระเทยโหด

ด้วยนะครับ วันนี้ หมดยกโอ้โห
แม่เข้มข้น
เดือดเข้มข้นฝ่ายน้องรถเดินเข้าหา
ต่อยหมัดโยนเข่าชวนทะเลาะแล้วครับตอนนี้ ครับ เออ

ฝ่ายแสนชัยน้อยนี่พยายามกันเข่าโต้นะครับ
น้องรถเนี่ยทำท่าจะตอกตะปูปิดฝาลงไปแล้วครับ

นี่มันกระเทยหรือแมวเก้าชีวิตไม่รู้นะ
ยกห้ายกสุดท้ายลุ้นกันต่อครับ
ยกที่สี่ สองนาทีเลยครับ
น้องโรสนี่เปิดเกมบุกอย่างเดียวขณะที่
ทางกางเกงสีน้ำเงินครับสามยกทำดี

เน้นการตั้งรับซะเยอะนะครับในยกที่สี่
นี่นะนี่เขาบอกว่ามวยนี่คือมวยวันทรงชัย

โหดหินมากไม่ยุบไม่เหี่ยวไม่ย่น

เอาละครับในช่วงสองนาทีที่เหลือที่ตรงนี้

พยายามฮุกหิ้วมาเด้งไม่เด้งตีไม่ตี
เข่าซ้ายตีล็อกตีเข่าขวาตีเข่าขวา
ต้นเกมเอาละครับที่เหลืออีกสองนาที
จะเป็นของใครเดี๋ยวดูเลยนะครับกางเกงสีน้ำเงินนี่
อาวุธเยอะแยะกว่านะครับแต่ยกสี่นี่
แม่เผาแรงไปนิดนึงกางเกงสีแดงมาแรงขึ้นมาเลยครับ
น้องรถป้าเจริญศุกร์ ช่วงสองนาทีในยกที่
นี่แหละครับสุดยอดกระเทยโหดนะครับ

เป็นกระทิงแล้วกระทิงเปลี่ยวมาเลย
บอกแล้วไงพี่ป่าปากแดงจะไว้ใจได้กา

โหมายกสี่ยกเดียวครับแล้วยกห้ามา
ติดคิดตังค์เลย สารภาพเลยนะครับ
แสนชัยน้อยนี่ใครจะคิดว่าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น

แสนชัยน้อยนิ่งดีสายตาดีอาวุธดีหมดทุกอย่าง
แต่ว่าเกาะในเกาะติดคิดตังค์ไปเลยนะครับ

ใครจะคิดว่าสถานการณ์จะกลับมาเป็นแบบนี้ได้นะพี่ป่า
ว่าแข็งแรงเหลือเกิน
ยางกันฟันหลุดนะครับน้องโรด

ว่าไงมีอะไรมาสู้มีอะไรมา
อะไรต้องปล่อยให้หมดครับแม่แต่ว่าเข้าในล็อกตีตัวเดียวเลยนะครับ
น้องรถนี่รู้แล้วด้วยครับเกาะในอย่างเดียวเลยตอนนี้

โอ้

นี่แหละครับไม่ใช่กระเทยแล้วนี่คือกระทิง
โอ้โหมายกสี่ยกเดียวแรงขึ้นมาทันตาเห็น
จะคิดว่าเหตุการณ์กับมวยแบบนี้จะเกิดขึ้นครับ

หกกับร้อยสิบสามนะ น้ำเงิน นี่ประมาณสิบ สามสิบสี่ โดน เยอะนะถือว่าโดนเยอะเลยนะ
โดนเยอะมากสามยกนี่ถอดใจได้ด้วยนะพี่ปา
โอ้โหจมูกก็เจ็บโดนแข้งขาไว้ก็เยอะนะครับ
แม่ยกสี่มาฟื้นยกห้ามาตั้งหลักได้โชว์เลย
ผมเปลี่ยนไม่ใช่กระเทยแล้วเป็นกระทิงแล้ว เปลี่ยนให้ เป็นกระทิงโหดเลยนะครับ กระทิง เลยแล้วกัน นะ
พอเกาะได้นี่เกาะติดคิดตังค์เลยนะครับ
หิ้วอยู่เลยไปไหนไปด้วยเลยนะครับ
เหลืออีกสิบห้าวินาที โอ้โห
ยก หนังคนละม้วนเลยนะครับยกสามกับยกสี่นี่เปลี่ยนเสิร์ฟเลย
ยกห้าออกมาแสนชัยน้อยกลับมาเร่งเลยนะครับสามยกนี่โอ้โหชกน่ารักมาก
นี่ได้ยาเยอะเลยนะ ฉีดยา มาหลายเข็มเลยนะ โอ้เยอะ มาก
หมดยกสุดท้าย สุดยอดครับกระเทยกระทิงโหด
น้องรถอีตุ้มสองนี่แหละมวยจะดังมาอย่างนี้ล่ะ
เจ็บใจไปนิดนึงครับแสนชัยน้อย
น้องโรสบ้านเจริญสุขครับสามยกเป็นรองครับพลิกล็อกได้เลยครับ
ดุเดือดถึงใจจริงเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเข้มข้นจริงๆคู่นี้

สวัสดีครับ